พอจะใกล้ถึงปีใหม่ทีสงกรานที
เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันทีนึง
เพราะว่าแต่ละปีนั้นเกิดขึ้นมากมายเราสูญเสียกันมากนะครับ

ออกมาเปิดเผยว่าประเทศไทยนั้นถูกจัดอันดับ
ให้มีการสูญเสียทางอุบัติเหตุทางถนนสูงที่สุดอันดับที่สองของโลกแล้วนะครับ
นายแพทย์อังสดามรวยอาจินนะครับ
เป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
องค์การอนามัยโลกนั้นได้จัดให้ประเทศไทยเป็นประเทศอันดับที่สองของโลก
ที่เกิดอุบัติเหตุทางถนนมากที่สุด
โดยมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองหมื่น คน
ซึ่งข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเองก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บเกือบหนึ่งล้านคนต่อปี
มักจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่าช่วงปกติถึงสองเท่าตัว
อย่างสงกรานของปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยหนึ่งราย
จาก สี่ร้อยสิบหก รายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบนะครับ
ขณะที่รถจักรยานยนต์ยังเป็นยานพานะที่เกิดการสูญเสียสูงที่สุดร้อยละหกสิบ
รองลงมาก็คือรถพลิกอัพร้อยละยี่สิบเก้า
ซึ่งคิดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กันกับเรื่องของเมาแล้วขับรถ
แล้วก็มีการใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูงครับ
จากการหามรือร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางมาตรการป้องกันอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ปีนี้
ไม่ได้มีตั้งเป้าตัวเลขเอาไว้หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์
ว่าต้องลดจำนวนอุบัติเหตุลงได้เท่าไหร่
แต่ว่าหลักแล้วก็คือว่าต้องมีการเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมาย
ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับ
แล้วก็ส่งเสริมการคาดเข็มขัดนิรภัยและการสวมหมวกกันน็อกด้วยครับ